ไปดูที่สตูนนะคะเพราะว่าทุเรียนแพงนี่แหละเป็นเหตุนะคะ
ทำให้จับคนร้ายได้คนร้ายเนี่ยคงใส่อยากกินทุเรียนหรือยังไง
ปีนขึ้นไปต้นทุเรียนค่ะไปเก็บทุเรียนมา
ปรากฏว่าตำรวจมาจับได้บอกไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ตัวขึ้นมาอยู่บนต้นทุเรียนได้ยังไงครับแต่หลักฐานคาตาขนาดนี้
ตำรวจก็จับตัวเข้าห้องขังแล้วค่ะคุณผู้ชม ผู้เสียหายที่ถูกขโมยทุเรียนก็คือ
นายสมศักดิ์หมันเตะค่ะเขาอยู่ที่ตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลง
จังหวัดสตูนเป็นเจ้าของทุเรียนพันหมอนทองเนี่ยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าถูกหัวขโมยย่องปีนต้นทุเรียนขโมยไปเกลี้ยงสวนนะคะ
เหลือให้ดูต่างหน้าเอาไว้ช้ำใจอยู่ห้าลูกเท่านั้นเอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยได้ยินเสียงทุเรียนหล่นตุ๊บตุ๊บตุ๊บหลายครั้ง
ทำไมมาหล่นช่วงค่ำแบบนี้ก็เลยไปบอกนายสมศักดิ์
ก็พากันไปดูค่ะพบว่ามีทุเรียนจำนวนมากเนี่ยหล่นกองอยู่ใต้ต้น

งงสิมันมาหล่นอะไรเยอะแยะในเวลาแบบนี้ก็เลยเงยหน้าขึ้นไป

คนร้ายค่ะนั่งหน้าซีดเผือดอยู่บนต้นทุเรียนเลย
ก็เลยล้อมต้นทุเรียนเอาไว้นะคนข้างล่างเนี่ยแล้วก็บอกว่าลงมาลงมาให้จับซะดี
แต่คนร้ายเนี่ยไม่ยอมลงแถมพูดจาข่มขู่แล้วก็จะโยนทุเรียนเนี่ยใส่คนข้างล่างด้วยนะ
ทีนี้แจ้งตำรวจค่ะตำรวจมาถึงที่นะคะก็ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่ตั้งห้าชั่วโมงอะ
สงสัยคงหมดแรงอะค่ะก็เลยยอมลงมาในสภาพอิดโรย
สอบถามหน่อยเป็นใครมาจากไหนเขาชื่อนายสมชาติพิกุลการอายุสามสิบเจ็ดปี
แต่เขาก็ไม่ได้ยอมรับนะว่าเขาจะไปขโมย
ก็ถามเขาไหมว่าเขาขึ้นไปทำไม เขาบอกไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าขึ้นไปได้ยังไงรู้ตัวอีกทีก็อยู่บนต้นทุเรียนตรงนี้แล้ว
บอกอย่างนั้นแต่ตำรวจไม่สนใจนะคะ
เพราะว่าหลักฐานคาตาว่าขึ้นไปอยู่บนต้นทุเรียน

ก็เลยนำตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางไปดำเนินคดี
ข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ทุเรียนที่ขโมยไปทั้งหมดกี่ลูกคุณรู้ไหม ครับ
ลูกมูลค่ากว่าหมื่นบาทเลยนะคะ
นี่น่าจะขโมยไปขายแล้วมั้ง
แต่จะมาอ้างไม่ได้ว่าไม่รู้ว่าขึ้นมาอยู่อย่างนี้ได้ยังไง
ผมก็มึนก็งงไปหมดนี่ไม่ได้นะ